ซึ่งเรื่องนี้ค่ะมันมีหลายปัญหาจริงนะคะ
คือ

แต่อันนี้เขาไปตรวจสอบดูเงินโอนมาห้าพันค่ะ
แต่คนที่ไปกดน่ะกลับมาบอกเขาว่า
มีเงินโอนเข้ามาแค่สองพันแล้วอีกสามพันมันหายไปไหนอะ
นี่ค่ะเรื่องนี้นะคะนางสุธาทิพย์แก้วณฑะอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นน้องสาวของผู้เสียหาย
คือมีเงินโอนเข้ามา ห้าพัน บาทจริง
แล้วก็เขาก็มีการยืนยันว่านี่ไง ถูกถอนเงินออกไปจากบัญชีเฉยเลย

มีข้อความยืนยันว่าคุณได้รับเงินเยียวยาเนี่ย

ก็ได้ข้อมูลมาว่าตัวผู้เสียหายเอง
เขาไปรักษาอาการป่วยด้วยโรคไตที่โรงพยาบาลนางรองตั้งแต่ สิบห้า

ได้รับเงินตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท

มีข้อความมาแต่ไม่รู้ว่าเงินโอนเข้ามาจริงหรือเปล่า
นี่ก็เลยบอกลูกเขยของคนป่วยเตียงข้าง
บอกว่าลองไปกดดูให้หน่อยสิ
ด้วยความที่ไว้ใจไง
คุยกันจนสนิทอะคิดว่าเราสนิทกับเขาไว้ใจเขา
เดินกลับมามาบอกว่ามีเงินโอนมาในบัญชีแค่สองพันนะ
อ้าวทีนี้นายนรงศักดิ์ก็งงสิว่าทำไมได้แค่สองพัน
เงินตามมาตรการเยียวยามันห้าพันนะ
ตอนแรกก็ไม่อยากจะปรักปรำไม่อยากจะไปสงสัยว่าแอบถอนเงิน
ของผู้ป่วยเตียงข้างไปเช็คยอดเงิน

มันชัดไงคะนี่ค่ะ
แต่ ผู้ป่วยเตียงข้างเขาออกจากโรงพยาบาลไปแล้วไงคุณภาคภูมิ

ใช่เขาออกไปตั้งแต่ยี่สิบสี่เมษายนคือไม่เจอตัวแล้วเขาออกกันไปแล้วก็เลยต้องไปแจ้งความค่ะ
ฝากให้เขาไปกดเงิน กดดูว่าเงินเข้าหรือยังเอาให้กดมาเฉยๆไม่ต้องเอาสลิปออกมาให้ให้กดดูว่าเข้าหรือยัง
แต่ทีนี้เขาก็ เขากลับมาบอกผมว่าเงินเข้าแล้วเข้าแค่สองพัน
ผมก็เลยว่าผมก็ยังไม่ได้เอกใจว่าเออทำไมถึงเข้าสองพัน ก็เลย
เพราะว่าผมออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ ก็มีคนเดียวที่ถือบัตร
ก็เลยต้องไปแจ้งความนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอนางรองก็ลงพื้นที่ไป
ที่บ้านหนองโพตำบลชุมแสงอำเภอนางรองเป็นบ้านของครอบครัวที่ถูกกล่าวหานะคะ
ไปเจอในดาวอายุห้าสิบสี่ปีก็คือผู้ชายที่ไปรักษาอาการถุงลมโป่งพองอะค่ะ
นอนเตียงข้างกับผู้เสียหายนะเจอแค่คนนี้นะคะ
ส่วนลูกเขยขับรถไปส่งของต่างจังหวัดกว่าจะกลับมาก็อีกสองวันแน่
ทีนี้ค่ะพ่อตาของตัวผู้ชายที่ถูกกล่าวหา
ว่าเสียใจมากเขาก็แค่หวังดีไปเช็คตรวจสอบให้ว่ามีเงินเข้าหรือเปล่า
แต่ถูกกล่าวหาว่าไปแอบถอนเงินเขายืนยันว่าครอบครัวเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนี่ค่ะ ออกที่แรกลูกก็จะออกไปซื้อขนมให้พ่อกินมาเถอะ ที่เอาเทินออกไปก็ซื้อไม้ผมดาขนมนั่นนะแล้วก็เอาเงินเอาบัตร
มันก็ต้องไปถามเจ้าตัวคนที่เขาไปกดนะ
ว่าเขากดเงินออกมาหรือยัง
มันจะเหมือนกับกรณีของคุณป้าใช่ไหมที่ว่าเวรเปรย์ไปกดให้
แล้วความผิดพลาดเรื่องของระบบมันตัดเงินไปหรืออะไรยังไง
ใช่ค่ะก็ยังไม่อยากจะปรักปรำอะไรใคร
ทีมข่าวของเราก็เลยตามจนเจอตัวค่ะ

แล้วก็แอบเอาเงินไปเนี่ยนะคะสามพันบาทเนี่ยนะคะ
นายสมปองค่ะเป็นนามสมมุตินะคะ
อายุสามสิบสี่ปีคนนี้คือคนที่ถูกกล่าวหา
เขามีอาชีพขับรถส่งสินค้าตามห้าง
เขาก็ชี้แจงผ่านวีดีโอคอลแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุไปเยี่ยมพ่อตาที่โรงพยาบาลนางรอง
เห็นนายนรงศักดิ์ผู้เสียหายอะค่ะ
เป็นคนบ้านเดียวกันกับภรรยาก็นอนเตียงข้างกัน
แต่เขาให้บัตรมาสองใบเป็นของธนาคารออมสินและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อีกบัตรไม่มีเงิน ก็เลยเอาบัตรทั้งสองใบไปคืนให้กับนายนรงศักดิ์ผู้เสียหาย
แต่นายนรงศักดิ์กลับไม่พอใจบอกว่ามีเงินโอนเข้ามาห้าพันบาทจริง
ตัวนายสมปองที่ถูกกล่าวหาก็ยืนยันว่า ไม่ได้ไปแอบกดเงินของนายนรงศักดิ์ออกไป
หลังจากนั้นเนี่ยเขาไปทำงานตามต่างจังหวัดปกติ
มารู้ตัวอีกทีถูกแจ้งความแล้วอะข้อหารักทรัพย์อะเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำค่ะ
อย่างเดียว ใช่ครับ จริงๆแล้วคือเขาฝากฝากไปเช็คยอดเงินอย่างเดียวครับ อืมณตอนนี้ เขาจะ ที่ว่าพี่ตกเป็นตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยพี่ พี่มีความรู้สึกไงบ้างครับ ผมก็
ไม่สบายใจพี่เพราะผมไม่ได้กดอ่าผมไม่ได้กดตังค์เขาออกมาครับผม
ผมคือวันนั้นผมช่วยเหลือเขาจริงจริงแต่อันนี้ว่าอ่า
ผมได้รับข่าวจากกำนันตำบลชุมแสงอันนี้กำนันมาบอกว่า
เขาบอกว่าเราเป็นผู้สงสัยว่าเราเป็นคนถือบัตรเขาไปไปกดเงิน
อันนี้ผมผมก็บอกกับรายงานกับกำนันไปแล้วว่าผมไม่ได้ไปกดเงิน
เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้แอบกดเงินของนายนรงศักดิ์ไปนะคะ
ภรรยาของนายสมปองคนที่ถูกกล่าวหาก็ยืนยันว่า
นายสมปองเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือคน
พอรู้เรื่องแล้วไม่สบายใจเลยก็อยากจะสู้คดีนะคะ
แต่ก็ตอนนี้นายสมปองก็เสียเปรียบเพราะว่าถือบัตรของตัวผู้เสียหาย
เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหต่อไปนี้นะไม่กล้าช่วยใครแล้ว
ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเอาเงินไปให้นายนโรงศักดิ์สามพันเลยก็แล้วกัน
จะได้จบเรื่องเพราะตัวเองก็ต้องทำมาหากิน
ไม่อยากจะมีคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาล
แต่ทีนี้ค่ะพอถูกแจ้งความเนี่ยนะคะก็จะต้องมีการสอบปากคำนั่นแหละ
หลังจากที่ตัวผู้ถูกกล่าวหากลับจากส่งของนะคะ
เขาบอกว่าก็จะไปให้ปากคำกับตำรวจ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานกับธนาคารเจ้าของบัญชี
ตรวจสอบที่มาของเงินในบัญชีของนายนรงศักดิ์
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าตกลงแล้วเงินจำนวนดังกล่าวเงินสามพันบาทหายไปไหน
ก็จะเหมือนกรณีของหนุ่มเวรเปรย์ใช่ไหมใช่

แล้วมันมีการผิดพลาดเรื่องระบบระบบอะไรพวกนี้เนี่ย
อันนี้คุณไม่ต้องกลัวเพราะว่าคุณไม่ได้รักทรัพย์อะไรเขา
แค่ช่วยเหลือเขาในการที่เอาบัตรไปกดเงินให้แค่นั้นเอง

เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องฝากกดตังค์อะไรพวกนี้เนี่ย

ญาติพี่น้องให้ครอบครัวเขาจัดการกันให้ดีกว่า
นะบางทีมันก็กลายเป็นเรื่องวุ่นวายอะ